อยากให้เล่าถึงประวัติรถยนต์คันนี้ค่ะว่าเราซื้อมามือสองหรือมือสาม

คันนี้ไม่ได้ซื้อใหม่มานะฮะ
ผมไม่ทราบว่าผมเป็นเจ้าของคนที่สามหรือสอง
นะเข้าใจว่าสามหรือสี่ด้วยซ้ำนะฮะ
ซื้อมาประมาณปีกว่าแล้วนะครับ

ใช้ทะเบียนกทหนึ่งเก้าหนึ่งเนี่ย
ก่อนที่ผมจะได้รับรถมา
ซึ่งเจ้าของเก่าเขาใช้มาก่อนนะฮะ
แล้วก็ พอใช้มาได้ประมาณหกเดือนเนี่ย

เพราะเรามีสัญญากันอยู่ว่าเราไม่เอาทะเบียนเขา นะฮะ

แล้วผมก็ได้ทะเบียนมาแต่ผมดันทำป้ายหาย
ผมก็ไม่ได้ดึงป้ายออกด้วยความที่รถไม่ค่อยได้ใช้ นะฮะ
ป้ายภาษีอะไรก็แปะให้แล้วแปะใหม่แล้วเจอแล้วนะฮะ

ก็เลยก็เลยก็เลยวันนี้ก็เลยเอาดึงป้ายออกหมดเลย
แล้วก็ไปแจ้งความว่าป้ายทะเบียนแปดกไก่
ดอชดาสามเก้าสี่ศูนย์ได้สูญหายไป
ก็ในเล่มทะเบียนก็มีหมดนะฮะ
รถคันนี้ในเล่มทะเบียนเขาก็จะบอกเจ้าของตั้งแต่คนแรกมาอยู่แล้วนะฮะ
ไม่มีครับไม่มีเพราะว่าจากโชว์รูมที่เราไปซื้อก็คือเป็นรุ่นพี่ที่สนิทกัน
ก็เป็นรถที่ฝากฝากลูกหนี้ที่ค้าขาย
คือเขาจะคัดเรื่องรถถ้าเกิดรถที่มีปัญหาเขาไม่รับมาเลย
ในเรื่องการใช้ทะเบียนทับอะค่ะมันมีข้อสังเกตเหมือนกันว่าจริงๆแล้วเราอาจจะมีเจตนาที่ใช้เลขนี้เพราะว่าสวยเพราะว่าเลขจริงของเราเนี่ยก็ไม่ได้ สวย อ๋อไม่ไม่

ผมเลขเลขที่ผมรออยู่ก็สวย แต่ว่าด้วยความที่ว่าผมเอาเอกสารไปไปไปไปที่ขนส่ง
แล้วก็ได้รับทราบจากขนส่งมาว่าเอกสารเราไม่ครบสื่อเอกสารจากจากบริษัทลิสซิ่งเนี่ย มันขาดชุดโอนไป
เราก็เลยเนี่ยเรื่องทำเรื่องแล้วพอมันต้องกลับมาแล้วก็เอกสารก็ต้องมาที่ออฟฟิศปั๊มตายงตายาง
แล้วกลับไปลิสซิ่งแล้วก็เอาเล่มคืนเขาทำเรื่องออกมาใหม่อีกก็เลยยังไม่ได้ทำสักที
ปกติแล้วเนี่ย รถที่บ้านแทบจะไม่เคยสับทะเบียนเลยครับฮะไม่มีเลยแล้วก็คือเลขไหนอยู่ก็อยู่เลขนั้นเลย

พอได้เลขใหม่มาเรามีเลขเดิมที่เราจะใส่อยู่แล้ว

แล้วตอนนี้กังวลอะไรกังวลใจยังไงบ้างไหมคะ
ไม่มีเลยฮะไม่มีเลยครับไม่มีเลยครับ
เพราะว่าเราเราเรามั่นใจว่ารถเราไม่ได้มีอะไร
ถ้าถ้ามีเราก็คงจะโอนไม่ได้
หรืออะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีปัญหามาก่อนที่ก่อนที่
จะมาถึงเราแล้ว พี่หนิงเองคงค่อนข้างตีกลับมาทางเราเรารู้สึกเครียดหรือกังวลใจ เอ่อถามว่าเครียดไหมก็มีนะคะ ก็มีเครียดไม่ได้ปฏิเสธว่าไม่เครียด
ขอบคุณที่ยังแบบเขาเรียกว่าชี้แจงกันด้วยด้วยมารยาทที่ดีๆที่ไม่ได้แบบไปเกลนเกลียน
แล้วก็ขอบคุณที่ยังให้โอกาสหนิงได้แก้ตัว
อันนี้หนิงจะตอบกลับไปเยอะมากเมื่อวานหนิงใช้เวลา
หลังจากเสร็จงานก็นั่งตอบทั้งวันจนวันนี้เช้า
ก็ยังคงนั่งตอบอยู่สำหรับข้อความที่ดีๆแต่ส่วนข้อความที่มาแบบ
มาแบบโอ้โหเขียนด่าถึงพ่อถึงแม่ถึงบุพการีเราด่าแบบ
คำที่มันที่มันแย่มากๆหนิงก็จะลบไปเพราะหนิงก็จะรู้สึกว่ามัน
มันไม่ได้ มันไม่ได้หนิงไม่ได้ไปฆ่าคนตาย
นิงไม่ได้ไปมีปัญหาเรื่องแบบ ติดยาเสพติดคือหนิงผิด
ยอมรับว่าผิด แต่เขาก็ยังไม่ให้โอกาสหนิง
แล้วคำพูดแต่ละคำมันมันหยาบซะจน ซะจนมันตอนนี้ในทวิตเตอร์เนี่ย
ลามปามถึงตัดต่อรูปโป๊อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วก็เรียกให้คนมารุมโทร
นิงก็รู้สึกว่าแบบ เออมันมันมันเกินไป
แต่นิงก็จะเอาคำเอากำลังใจดีๆสำหรับคำคำคำคอมเมนต์ที่ดี
แนะนำในสิ่งที่ดีนิงจะเขียนกลับไปเลยว่าขอโทษทุกคอมเมนต์เนี่ย
นิงอ่านไม่ใช่หนิงไม่อ่านแต่มันคือมันคือหน้าต่างที่สะท้อนให้หนิงเห็นตัวหนิง
ว่าเออหนิงเองวุฒิภาวะก็โตขนาดนี้แล้วแบบใครเขาก็แบบเรียกเราแม่แล้ว
เดี๋ยวนี้เราก็ไม่ควรจะแบบใจร้อนขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ยอมรับว่าพลาด
นี้เราต้องระมัดระวังไหมมันต้องระมัดระวังให้มากให้มากยิ่งขึ้นว่าแบบ
อย่าแค่ด้วยอารมณ์ชั่ววูบแล้วเราเราเราทำอะค่ะเพราะว่า
มันไม่ใช่แค่ตัวหนิงเองหนิงโดนคนเดียว
ลามไปถึงคนที่เขาที่เราไม่รู้จักหน้าค่าตาแล้ว
ก็ทำให้เขาต้องรู้สึกผิดหวังอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็มี
เยอะมากมาย ในคอมเมนต์ที่เกินเลยอย่างที่คุณเล่ามาสักครู่ค่ะจะแจ้งความดำเนินคดี
ไม่เป็นไรค่ะคือถ้าเป็นเมื่อก่อนก็คงแจ้งความแต่ว่า
เพราะว่าหนูไม่ได้ทำอะไรผิดถูกไหมคะ

ก็แล้วแต่เขาคือแล้วแต่เขาจะเขียน

ถึงบุพการีหนิงถึงครอบครัวหนิง
หรือว่าถึงคนใกล้ตัวหนิงอะไรอย่างเงี้ย

แล้วก็คอมเมนต์กันแบบให้หนิงได้รู้สึกว่า

ลบภาพเนี่ยหนิงตั้งใจจะลบอยู่แล้วค่ะ

ก็หนิงตั้งใจจะลบอยู่แล้ว

ก็มีคนด่าหนิงว่าทำไมไม่ลบ
พอหนิงลบก็มีคนด่าหนิงอีกว่า

เมื่อเราโพสต์ถึงแม้ว่ามันจะถูกแบบว่า

แต่มันก็คือการให้เกียรติคุณตำรวจเขา

ก็จะมีคนบอกว่าแล้วทำไมถึงไม่เขียน
เพื่อเพื่อในในอินสตาแกรม

มันไม่มีความสำคัญเท่ากับความตั้งใจของหนิง

หนิงไม่ได้นิ่งนอนใจอย่างที่หนิงให้สัมภาษณ์ไปแล้ว

คุณจินมาก่อนเพราะว่าด้วยความที่หนิงติดปัญหา

ให้คนอื่นเขาเขาต้อง cancel กับหนิง

แล้วก็ติดปัญหาทำหน้าที่งานที่จะต้องเป็น

โอเคมันเคลียร์ได้หนิงก็ cancel

เพื่อที่จะเข้ามาพบทางเจ้าหน้าที่
ตำรวจซึ่งหนิงไม่ได้นิ่งนอนใจเลยค่ะ
แล้วก็หนิงก็ต้องขอโทษพี่ๆด้วยว่า

อันเนี้ยถ้าใครอยู่ที่หน้ากอง
จริงๆก็จะรู้ว่าเวลาหนิงทำงานคือ

จะไม่ให้สัมภาษณ์หรือว่าอะไร
คือคือยินดี อันนี้ต้องขอโทษด้วย
อย่างนี้พี่หนิงต้องจ่ายค่าปรับทั้งหมดกี่ เออหนิงหนิงแต่ค่าปรับเนี่ย

วันวันรุ่งขึ้นเลยค่ะ
จ่ายเรื่องของรถเรื่องทะเบียนน่ะนะ
แล้วก็เรื่องของการขับ ทับทับเลนเส้นทึบค่ะ
ค่ะแล้วนี่เดี๋ยวนี้ก็จะไปจัดการเอกสารทั้งหมด
ที่ขนส่งทุกอย่างให้ให้เรียบร้อย

แล้วอยากจะบอกอะไรกับคนที่ยังคอมเมนต์อยู่
ที่ยังแบบว่าคอมเมนต์ในแง่ลบอยู่

ไม่ได้ติดอะไรที่คอมเมนต์หนิงในแง่ลบ

นิงบอกแล้วว่าสำหรับคอมเมนต์ที่ที่เป็นแบบ

แต่ว่าลบแบบเตือนสติเรา

ที่กล้าที่จะใช้รูปโปรไฟล์จริงๆ

ตอบหนิงกลับมาแล้วได้มีโอกาสพูดคุย

ก็ใช้เวลาตอบจนถึงแบบเที่ยงคืน
จนถึงเช้านี้หนิงก็ยังไล่ตอบอยู่
แต่ว่าที่บอกว่าหนิงลบคอมเมนต์
ซึ่งคอมเมนต์บางบางคอมเมนต์ที่หนิงไล่ลบเนี่ย

หลังจากนี้เราจะลดการโพสต์ลงหรือว่าต้องใช้ต้องทบทวนอารมณ์ไหมหรือว่าต้องกลั่นกรอง
ก่อน เวลาจะโพสต์แต่ละครั้ง โอ้โห

มันก็คือบทเรียนบทเรียนบทเรียน
ที่ที่ที่ดีแต่นิ้งก็อยากจะ

คือถ้าหนิงมีโอกาสที่ช่วยเหลืองานเรื่อง
การจราจรอะไรได้หนูก็ยินดี